ทุกผู้ชมครับคดีของเจ๊แดงที่บึงการเนี่ย
นี่เก้าวันแล้วนะค่ะเก้าวันแล้วนะฮะจนเมื่อวานนี้
ผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปเนี่ยชาวบ้านในพื้นที่ในหมู่บ้านเขาบอก
นี่จะเป็นคดีแบบน้องชมพู่ที่กกอกหรือเปล่า ค่ะ
เพราะคนในหมู่บ้านเนี่ยเรียกไปสอบปากคำในยี่สิบหกคน
ไม่ตรงกับใครเลยนะฮะ ค่ะไหนจะลอยเท้าอีกอะไรอีก
คือดูเหมือนว่าจะมีหลักฐานเยอะแต่มันไม่ใช่เลยอะมันยากอะ
มันเกิดอะไรขึ้น แต่ล่าสุดวันนี้ดูเหมือนว่าจะขมวดปมแคบเข้ามา อืม ค่ะ
เดิมบอกว่ามีใครนะดาบโจ้ใช่ไหมที่เป็นเพื่อนชายคนสนิท
ซึ่งเขาก็สอบปากคำไปแล้วน้อยนา สาวธอมคนสนิท
นี่ก็เดี๋ยวรับเดี๋ยวไม่รับสอบปากคำไปแล้ว
คืนวันเกิดเหตุก่อนที่จะเจอศพเจ๊แดงอะ เห็นวิ่งวิ่งวิ่งอย่างเงี้ยเขาบอกในต่ายแ
ในตายก็ยอมรับว่าเป็นเขาเองแต่เขาบอกว่าเขาไม่เกี่ยวเขาไม่ได้ฆ่าเจ๊แดง
แต่เรามีข้อมูลใหม่นะฮะทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะครับ
คดีฆาตกรรมฆ่าปาดคอเจ๊แดงเจ้าของร้านขายของชำที่บึงกาฬนะฮะ
ชื่อจริงคือนางอนัญญาบุญปากดีเนี่ย จริงแล้ว ข้อมูลจากชุดสืบสวนที่ทีมข่าวของเราได้มา
เวลาเสียชีวิตของเจ๊แดงในคืนวันเกิดเหตุที่ไปเจอศพเนี่ยนะฮะ
ที่ระบุว่าเสียชีวิตน่าจะสักสี่ทุ่มแต่ตำรวจบอกว่าจริงแล้วเสียชีวิตประมาณตีสอง
นี่นะ แล้วมีข้อมูลที่เราได้เพิ่มเติมมานะครับ
บอกว่าตอนนี้ตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้แล้ว
แต่ตอนนี้ขอใช้เป็นผู้ต้องสงสัยเอาไว้ก่อนนะ
ผู้ชายคนนี้รูปร่างคล้ายกับในตายแต่ไม่ใช่ในตาย
ผู้ชายคนนี้ปรากฏตัวในภาพจากกล้องวงจรปิดประมาณตีสอง
ของคืนวันเกิดเหตุ และพบว่าผู้ชายต้องสงสัยคนนี้ ค่ะ
บ้านอยู่ห่างจากเจ๊แดงแค่สามร้อยห้าสิบเมตร
เขาชื่อนายศรีน้ำยังเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่นะฮะ
เบื้องต้นคาดว่าในคืนวันนั้นสีน้ำเนี่ย
เข้าไปจะลักขโมยของในบ้านของเจ๊แดง
ที่เปิดเป็นร้านขายของชำด้วย
และคิดว่าเจ๊แดงคงปิดร้านและนอนอยู่ชั้นสอง
ปรากฏว่าเจ๊แดงนอนอยู่ที่โซฟาชั้นล่าง

พอเจ๊แดงตื่นมาเห็นคงจะมีการต่อสู้ขัดขืนกันเกิดขึ้น
ก็เลยถูกปาดคอจนเสียชีวิต
ข้อมูลเชิงลึกที่เราได้มานะครับ
มันสอดคล้องกับรอยเท้าที่พบในบ้านเจ๊แดงด้วยนะครับ
ที่เป็นรอยเท้าเปื้อนเลือดด้วยนะ
ได้ข้อมูลว่าคนร้ายที่ก่อเหตุเป็นผู้ชาย
อายุประมาณยี่สิบถึงสามสิบปี
น่าจะเข้ามาลักทรัพย์ที่บ้านเจ๊แดง
ปีนเข้ามาทางหน้าต่างเพราะมีร่องรอยที่เป็นรอยเท้าที่ผนังด้านในด้วย
นอกจากรอยเท้าเปื้อนเลือดที่เจอแถวศพ
โดยคิดว่าเจ๊แดงเนี่ยนอนอยู่ชั้นบน
ปรากฏว่าเจอเจ๊แดงนอนอยู่ที่โซฟาชั้นล่าง
ก็เลยเกิดการต่อสู้ขัดขืนกันเกิดขึ้น
หลังก่อเหตุคนร้าย ก็ปีนหน้าต่างอีกด้านหนึ่งของบ้านหนีไป
ซึ่งปรากฏรอยเลือดที่ผนังด้านนอกบ้านด้วย
นี่เห็นไหมฮะตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
คุณพัชรวรินผู้สื่อข่าวของเรายังอยู่ในพื้นที่นะครับ
วันนี้ไปที่บ้านของศรีน้ำนะฮะอายุสามสิบสามปี
บ้านหลังนี้บ้านของนายศรีน้ำเมื่อวานตำรวจมาค้นบ้านเขานะฮะ
หลังจากภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยจะเห็นผู้ชายคนหนึ่งเดินฝ่าสายฝนในคืนวันที่สาม
คืนวันเกิดเหตุสามกรกฎาคมตอนตีหนึ่งห้าสิบหกนาที
ภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นผู้ชายคนหนึ่งเดินลักษณะขากระเพลก
กระเพลก คล้ายคนเจ็บ ทีแรกเขาบอกคือในตายใช่ไหม
แต่ไม่รู้ยังไงเขาบอกไปไปไล่สืบสวนสอบสวนกันแล้วตรวจสอบแล้ว
ไม่ใช่ในตายเขาบอกว่าอาจจะด้วยความที่เวลาในกล้องวงจรปิดมันไม่ได้ตรงกับเวลาจริงด้วยอะค่ะพี่อ่า
ตอนนั้นในตายก็อาจจะไม่รู้ว่าเดินเคยเดินผ่านแต่มันคนละช่วงกันหรือยังไง
ในตายบอกว่าเดินผ่านจริงไปหาแฟนสาวอะไรอย่างนี้ที่อยู่แถวนั้น
ซึ่งเขาอาจจะเดินตอนตอนค่ำไปก่อนหรือเปล่า
แล้วแฟนสาวก็ยืนยันว่าในตายไปหาที่บ้านจริง
แต่ช่วงตรงนี้เขาบอกเนี่ยคนนี้ เดินเดินเหมือนกันแต่คนละช่วงเวลาแต่รูปร่างหน้าตาคล้ายตาย
แต่เป็นช่วงเวลาใกล้เคียงกับเวลาที่เกิดเหตุ
เพราะเจ๊แดงไม่ได้เสียชีวิตตอนสี่ทุ่มแต่เสียชีวิตเนี่ยตอนประมาณใกล้ใกล้ตีสอง
เนี่ยนายคนนี้วิ่งวิ่งวิ่งออกไปเนี่ยฝ่าสายฝนเนี่ยตีหนึ่งห้าสิบหกนาทีพอดี
ขากระเพลกกระเพลกเหมือนกับคนขาเจ็บซึ่งคือสีน้ำเลย
วันนี้นะฮะ ตำรวจเนี่ยคุมตัวนายศรีน้ำไปสอบปากคำแล้วนะครับ
หลังจากเมื่อวานมาตรวจคนบ้านแล้วได้ภาพจากกล้องวงจรปิดตรงนี้

คุณพัชรวรินได้คุยกับแม่ของนายศรีน้ำนะครับ
แม่บอกว่าปกติแม่อยู่บ้านอีกหลังนึง
บ้านหลังนี้เนี่ยศรีน้ำจะอยู่กับตาและยาย
เพราะศรีน้ำต้องดูแลยายที่ป่วยติดเตียงนะ
ส่วนตาก็หูไม่ค่อยดี
วันเกิดเหตุเนี่ยสามกรกฎาคมนะ
แม่บอกว่าเท่าที่รู้เนี่ย ลูกชายคือสีน้ำเนี่ย

หลังกลับจากไปซื้อน้ำมันมาเติมเครื่องตัดย่า
เพราะวันรุ่งขึ้นเขาต้องตื่นแต่เช้าไปตัดย่าที่สวน
จนเมื่อวานนี้ตำรวจมาที่บ้านแล้วมาเอาตัวศรีน้ำไป

รู้แต่ว่าเที่ยงเมื่อวานตำรวจมาค้นบ้าน
แล้วกลับมาอีกทีตอนสองทุ่ม
เมื่อเช้าเนี่ยก็มาอีกทีนึง
แล้วก็บอกแม่แค่ว่าจะพาลูกชายไปตรวจหาสารเสพติด
ส่วนตัวลูกชายไม่ได้พูดอะไรกับแม่
แม่ของศรีน้ำบอกว่าหากจะโยงศรีน้ำลูกชายแม่
ไปเกี่ยวข้องกับคดีการเสียชีวิตของเจ๊แดง
แม่ก็ยังสงสัยว่าลูกแม่จะไปเกี่ยวได้ยังไง
โดยบอกว่าแม่เนี่ยยอมรับว่าลูกชายแม่เนี่ย

เคยต้องโทษจำคุกเมื่อหลายปีก่อนนะ
คือปีห้าเก้าแม่บอกแม่จำปีชัดเจนไม่ได้นะ
แล้วก็เคยต้องคดีวิ่งราวทรัพย์
ในพื้นที่อำเภอบางบัวทองที่นนทบุรีด้วย
ถูกจำคุกอยู่สองปีหกเดือน
พอพ้นโทษออกมาเมื่อปีหกสองก็กลับมาอยู่บ้าน
มาดูแลยายที่ป่วยติดเตียงแล้วก็ตาที่แก่แล้ว
ค่ะ คือข้อมูลตำรวจเนี่ยบอกว่าคนที่ก่อเหตุ
เป็นคนที่เคยต้องคดีแล้วกลับมาอยู่ในหมู่บ้าน
มันตรงไปหมดเลยแต่แม่บอกว่า
อ้าวถ้าลูกแม่ทำผิดจริงเนี่ย
แม่ก็ต้องให้เขายอมรับผิดทำผิดต้องรับผิด
แต่ตอนนี้แม่กลัวที่สุดก็คือว่ามันหลายวันแล้ว
ตำรวจยังจับคนร้ายคนก่อเหตุไม่ได้

ไปไปมามาลูกแม่จะกลายเป็นแพ้รับบาปหรือเปล่า
แม่ได้ถามลูกว่าอันเออลูกเฮ็ด
หรือบ่เฮ็ดจังซี่เฮาก็ยังสิบ่คาใจเด้
ก็เลยได้คุยกับเพิ่นว่าอย่าจับแพะเด้อ อืม ค่ะ
แม่รับได้เบิดแต่ว่าอย่าจับแพ้
คันจับแพ้นี่แม่รับบ่ได้คือกันเถอะดอก ก็ลูกแม่เฮ็ดแม่ก็สิรับอยู่เถอะดอกอันเพราะเขา
เขาก็ต้องรับกรรมเขา ให้เขารับแพ้มันก็สงสารลูก ขณะที่ยายของศรีน้ำนะครับท่านผู้ชมครับ นะ
ก็มีศักดิ์เป็นยายนะเป็นน้องสาวของยายอีกทีนึงนะยายศรีน้ำจริงเนี่ยป่วยติดเตียงอยู่
บอกว่าตอนที่ตำรวจมาเอาตัวสีน้ำไปเนี่ย คือตอนนั้นเนี่ยตำรวจก็มาแบบพร้อมใส่กุญแจมือเลยอะ
ตอนนั้นศรีน้ำเนี่ย ตำรวจยังถามว่าเดินไหวไหมหลานชายยังบอกว่าเดินไม่ไหว
เพราะเขาขาไม่ค่อยดีเดินกระเพลกกระเพลกแล้วก็ถูกตำรวจคุมตัวขึ้นรถไป
ยายของศรีน้ำบอกว่าไม่เชื่อว่าศรีน้ำจะลงมือฆ่าเจ๊แดง
ก็ขนาดเวลาเดินยังเดินไม่ไหวเลย ขากระเพลกขาบวมจากโรคเกาะ นะ
แต่ถ้าทำผิดจริงก็ต้องยอมรับผิดนั่นแหละ
จัดจังสิเสือหลานนั่นแต่ว่า
ก็เลยโทรไปหานะฮะ น้องจอยที่เราถามเนี่ยถามว่าเออรู้จักนายศรีน้ำไหม
ผู้ต้องสงสัยคนล่าสุดเนี่ยเธอบอกว่าชื่อคุ้นแต่ไม่รู้จักนะ
แต่ก็ตั้งข้อสังเกตว่าถ้าเกิดเป็นนายศรีน้ำจริงนะนายศรีน้ำเป็นคนร้ายจริงเนี่ย
ถ้าต้องการแค่จะชิงทรัพย์เนี่ย คือถึงขั้นต้อง ฆ่ากันขนาดนี้เลยเหรอ
แล้วทรัพย์สินของแม่เนี่ยทำไมทรัพย์สินส่วนใหญ่มันไม่หายไป
หายไปแค่โทรศัพท์มือถือกับกระเป๋า นี่นะฮะ
เอาเป็นว่าตอนนี้ตำรวจคุมตัวนายศรีน้ำแล้วนะฮะกำลังอยู่ในช่วงของการสอบปากคำอย่างละเอียด
ในจุดเกิดเหตุแล้วก็จากเล็บของร่างเจ๊แดงก่อน
ถ้าออกมาตรง เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการแถลงข่าวกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
หลังจากที่ผ่านมานี่เก้าวันได้แล้วนะตั้งแต่วันเจอศพเจ๊แดง
เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าพรุ่งนี้อีกทีกันแล้วกันนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่นะฮะ โอ้โห เอาละหลังจากเกิดเหตุการณ์ของเจ๊แดงตรงนี้นะครับ
ตำรวจก็ยังจับคนร้ายไม่ได้นะฮะชาวบ้านในตะบนโป่งไฮที่เกิดเหตุเนี่ย
แม้กระทั่งกำนันเนี่ยนี่กล้องวงจรปิดนะครับ
ล่าสุดพากันไปซื้อมาติดเอาไว้หน้าบ้าน แต่ความจริงก็ดีนะ อืม ค่ะเขาก็กังวลเรื่องความปลอดภัยกันนะเนาะพี่อุ๋ย คือถ้าบ้านของเจ๊แดงมีกล้องวงจรปิดวันนั้นนี่รู้เลยนะ ใครเข้าใครออกแบบไหนอะไรยังไง ใช่ว่าอืม
คือมีก็แค่ไม่รู้บ้านหลังของใครอะไรยังไงก็เห็นแค่ภาพคนวิ่งอะใช่ไหม สีขาวดำขาวดำตอนฝนตกอะซึ่งมันก็ไม่ชัดอีก ตอนนี้เนี่ยซื้อมาติดกันเต็มเลย เอาฟังทางกำนันหน่อยนะฮะ ค่ะ ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีอย่างมากก็ทะเลาะวิวาทธรรมดา

ตัวนี้ถือว่าเป็นคดีที่สะเทือนขวัญมากที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยครับ
ก็มีหลายบ้านเริ่มมองหากล้องวงจรปิด
เริ่มซื้อมาติดแล้วก็เริ่มเปิดไฟส่องสว่างตามบ้านเรือน
รวมถึง กำนันด้วย
วันนี้กำนันก็ออกไปดูกล้องวงจรปิดมา
อย่างน้อยก็รักษาความปลอดภัยของเราได้
แล้วก็สามารถให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ได้กรณีเกิดเหตุอย่างนี้ครับ อ่าเดี๋ยวรอฟังอีกทีนะฮะเห็นว่าพรุ่งนี้ตำรวจจะแถลงอยู่ ค่ะคุณผู้ชม